พาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ช่วงนี้เปิดเทอมแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนที่จังหวัดนครนายกค่ะ
เด็กเจ็ดขวบปสองคุณสุดสกุล
ตอนกลางวันเขาก็วิ่งเล่นกันเขาก็เล่นแปะแข็ง
แปะแข็งคุณเป็นเด็กคุณจำได้ไหมเล่นยังไง
เวลาแปะปุ๊บคนที่โดนแปะต้องแข็ง
แล้วต้องให้เพื่อนอีกฝั่งหนึ่งมาแปะถึงจะวิ่งได้
แต่เด็กบางคนแปะกันแรงไปหน่อยกลายเป็นเหมือนผลักกันจนล้ม
แล้วน้องฟันแท้ขึ้นแล้วนะปรากฏว่าหน้าน้องไปกระแทกกับพื้นปูนคุณผู้ชม
แล้วฟันแท้นะคุณผู้ชมสามซี่มันยุบเข้าไปในเหงือกอะค่ะ
แต่ที่มันเป็นประเด็นเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อเด็กเป็นแบบนี้แล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมนะดำนี่จริงคือแบบมันเป็นเลือดนะ
เลือดแดงเลยนะเลือดกลบปากเลยนะ
ใช่ค่ะพอเด็กเป็นแบบนี้แล้วคุณครูเห็น
คุณครูกลับบอกให้เด็กไปบ้วนปากไม่ได้พาเด็กไปโรงพยาบาล
แล้วคุณครูก็นั่งเล่นโทรศัพท์แต่ประเด็นนั่งเล่นโทรศัพท์
มันเป็นประเด็นที่ทางคุณครูเขาก็ออกมาแก้ต่างออกมาชี้แจงด้วยนะ
คือฟันหน้าแท้มันยุบเข้าไปในเหงือกสามซี่
แล้วก็เขียนข้อความนะเป็นข้อความเชิงตำหนิคุณครู
บอกว่าเด็กเจ็บขนาดนี้ครูยังนั่งเล่นมือถืออยู่ได้
ปล่อยให้นั่งรอผู้ปกครองพาไปหาหมอเอง
จิตสำนึกความเป็นครูยังมีอยู่ไหม อะพอเขาโพสต์แบบนี้ ครับ
ทีมข่าวของเราเห็นโพสต์ก็เลยติดต่อไปยังแม่ของน้อง
ก็คือคุณแม่ดวงพรคงอิ่มคุณแม่เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงพักกลางวันของโรงเรียน
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ย ลูกสาวกำลังเล่นแปะแข็ง
กับเพื่อนในโรงเรียนมันก็มีจังหวะแปะแล้วแข็ง
แปะแล้วเอาวิ่งหนีแต่ทีนี้ค่ะมันมีจังหวะที่ผลักกันแรง
ลูกเสียหลักแล้วก็เลยล้มหน้าไปกระแทกกับพื้นปูน
ฟันหน้าที่เป็นฟันแท้สามซี่มันยุบเข้าไปในเหงือก
เพื่อนของลูกเห็นแบบนี้ตกใจนะพาไปหาคุณครู
แล้วก็โทรแจ้งพ่อให้มารับลูก
ทีนี้บอกคุณครูยังบอกพ่อด้วยนะ
บอกว่าคุณพ่อพาลูกไปโรงพยาบาลนครนายกนะ
แต่ว่าพ่อบอกว่าเฮ้ยเกี่ยวกับฟันขนาดนี้
ต้องพาไปหาหมอเฉพาะทางสิ

ใช่พาไปพบทันตแพทย์ที่คลินิก
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะ

เห็นตกใจเลยรีบพาไปหาหมอฟันเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ตอนที่พ่อพาไปที่คลินิกแล้ว

แล้วก็บอกว่าน้องต้องรอดูอาการอีกสักสองอาทิตย์
ยังไม่สามารถถอนฟันถอนเฟิร์นอะไรได้

แม่ก็เลยพาลูกไปหาทันตแพทย์ที่โรงพยาบาลบ้านนา
แล้วพอไปถึงที่โรงพยาบาลปรากฏว่าหมอ
ช่วยดึงฟันลูกที่มันยุบไปในเหงือกดึงออกมาได้สองซี่
แต่คุณผู้ชมมันเหลืออยู่อีกซี่นึง

แล้วคุณหมอเขาบอกกับคุณแม่ว่าจะต้องรอดูนะ
ว่าอีกซี่นึงรากฟันจะตายไหม
ทีนี้มันเป็นฟันแท้ด้วยไงคุณ
จะต้องทำอย่างไรต่อจะต้องใส่ฟันเทียมหรืออะไรต่อ
เพื่อไม่ให้เด็กมีเหมือนปัญหานะ
ใช่ค่ะก็กลัวไงว่าเด็กผู้หญิงด้วย
ถ้าเกิดว่าแบบฟันแท้แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นปมด้อย
ปัญหาที่สำคัญคือปัญหาเรื่องของการเคี้ยวอาหาร

ใช่ค่ะทีนี้แม่ก็เลยจะต้องไปเจอผอโรงเรียน
แล้วเสร็จแล้วพอแม่คุยกับผอโรงเรียนด้วย
คุยกับผู้ปกครองของเพื่อนลูกที่ผลักจนลูกล้มเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยนะผู้ปกครองของฝั่งคู่กรณีเขาก็ร้องห่มร้องไห้
แล้วก็บอกว่าไม่มีตังค์จริงจะจ่ายค่ารักษาพยาบาล
พอเห็นแบบนั้นผอก็เลยมอบเงินประกันชีวิต ห้าพัน บาทมาให้
แต่แม่บอกว่าสิ่งที่แม่ต้องการคือแม่อยากให้ทางโรงเรียน
เข้ามาดูแลนอกเหนือจากเรื่องเงินประกันอุบัติเหตุ๕๐๐๐
เพราะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น สิบเอ็ดโมงกว่าถูกไหม

ครูประจำชั้นรวมถึงผอจะต้องมีส่วนที่จะรับผิดชอบในเรื่องนี้
และคำถามที่แม่ถามพอต่อหน้าเลยนะ

พอและครูคนนั้นทำไมถึงไม่พาลูกสาวของเธอไปส่งโรงพยาบาล

เพราะว่ามีเด็กบอกว่าครูมัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ไม่สนใจ
ล่าสุดครูประจำชั้นเด็กนักเรียนชั้นป๒
ก็คือครูสุรีพรพุทธชง
นำหลักฐานในโทรศัพท์และเป็นข้อความ
แล้วก็เบอร์โทรติดต่อญาติให้ผู้สิทธิ์ข่าวได้ดู

โดยเธอบอกนะครับเธอก็ยอมรับผิดเอง
ไม่พาเด็กไปโรงพยาบาลแต่แรก
แต่สิ่งที่เห็นว่าเล่นโทรศัพท์เธอไม่ได้เล่นโทรศัพท์

ช่วงนั้นครูกดโทรศัพท์จริง
แต่พยายามที่จะโทรหาแม่ของเด็กที่บาดเจ็บนี่แหละ

แต่โทรไปเท่าไหร่ก็ไม่สามารถติดต่อได้
เนื่องจากผู้ปกครองของเด็กคือแม่เด็กเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์
ก่อนที่จะพยายามค้นหาเบอร์ของพ่อเด็ก
แล้วก็โทรบอกพ่อเด็กให้มาที่โรงเรียน
คือครูบอกครูไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะ

พยายามโทรหาผู้ปกครองของเด็กให้มารับพาไปโรงพยาบาลจริง

ก็พยายามโทรศัพท์แล้วก็โทรไลน์ติดต่อครู
ที่ดูแลในเรื่องของการประกันชีวิตเด็ก
เพื่อจะสอบถามข้อมูลว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร
ใช้หลักฐานเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็จะส่งเด็กไปที่ไหนอย่างไร ค่ะ
ยืนยันว่าครูไม่ได้ละเลยลูกศิษย์แต่อย่างใดนะครับ
นี่คือคำชี้แจงของครูฟังเสียงครูหน่อย
อันนี้ก็ต้องขอโทษขอโทษจริงเลยนะคะ
ขอโทษผู้ปกครองจริงที่ตอนนั้นคิดไม่ทัน
นึกว่าเป็นนิดหน่อยนะคะ
เพราะล้างฟันแล้วอะไรแล้วก็เห็นมีเลือด
นึกว่าไม่ใช่ฟันนึกว่ากระแทกเฉยแล้วเหงือกมี
มีเลือดแค่นั้นนึกว่าเป็นน้อย
เพราะข้างนอกข้างหน้าข้างนอกอะไรเนี่ยไม่มีแผลเลย
มีแต่ฟันอย่างเดียวนะคะ
เลยก็โทรติดต่อพ่อเขาแล้วพ่อเขาก็มาทันที
อันนี้ไม่ได้เล่นไลน์ไม่ได้เล่นโทรไม่ได้อะไร

ที่เขาทำเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับประกัน
เรามีหลักฐานการโทรการไลน์ในเวลานั้นด้วยค่ะ

เราไม่ได้โทรออกนอกเรื่องเลยเราจะ

คุณครูบอกว่าที่ทำทั้งหมดคือพยายามจะช่วยเด็กแหละ
ติดต่อคุณครูที่ดูแลเรื่องประกัน

แต่ครูก็ขอโทษที่ไม่ได้พาเด็กไปโรงพยาบาลตั้งแต่แรก
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปถามเด็กด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
เพื่อนนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟัง

ตอนนั้นเนี่ยคือมีคนมาเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยมาแปะแข็งเพื่อนคนที่เขาเป็นคนเจ็บ
ซึ่งจุดที่เพื่อนยืนมันเป็นจุดที่เป็นพื้นปูนขัดมัน
คุณสืบสกุลตรงนี้เลยแล้วมันมีคราบนา
มันลื่นใช่ไหม มันลื่นสิคะพอแปะแล้วเด็กวิ่งได้ปั๊บเนี่ย
มันก็เลยอาจจะทำให้เด็กลื่นล้มแล้วหน้าไปกระแทก
ทีนี้พอเห็นว่าเพื่อนมีเลือดไหลก็พากันไปห้องพยาบาลค่ะ
เด็กเนี่ยเขาบอกด้วยนะบอกว่าทั้งเพื่อนคนเจ็บ
แล้วก็คู่กรณีเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันนะเข้าไปไหนเข้าไปด้วยกัน
เพื่อนที่เขาผลักจนทำให้เพื่อนล้มไปแบบนี้เขาก็ขอโทษแล้ว

เออไม่ได้มีเจตนาจะแกล้งหรอกเพราะว่านี่มันคืออุบัติเหตุ
กับเด็กเขาก็ให้อภัยกันนะหรือว่าเป็นเพื่อนกัน
มันเป็นอุบัติเหตุจริงฮะแต่ทีนี้สามประเด็นที่โรงเรียนต้องดู
คือหนึ่งเรื่องของพื้นที่อันตรายแบบจุดวิ่งเล่นแบบนั้น
สองเรื่องของวินัยครูในการดูแลเด็ก
แล้วก็สามเรื่องของการจะทำฟันให้เด็กยังไง
ใส่ฟันปลอมฟันเทียมเด็กใส่ได้หรือยังนะฮะ